กลับมาดูที่เรื่องของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เผยว่ามีข้อมูลนะครับได้รับแจ้งว่า
การแข่งขันไทยลีกสองเล่นไปแล้วสามนัด
มีการล็อกผลการแข่งขันถึง หก คู่ด้วยกันนะครับ
หลังจากที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะได้ประกาศแนวทางการป้องกันโรคโควิด สิบ

ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกลีกสองลีกสามและลีกสี่นะคะ
ว่ามีมาตรการอย่างไรในการหารือ
เพื่อหาแนวทางแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
นอกจากนี้นะคะในงานค่ะบิ๊กออสยังได้กล่าวถึงสปอร์ตไวด้า
บริษัทที่เก็บข้อมูลสถิติกีฬาทั่วโลก
ได้แจ้งกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ว่าการแข่งขันไทยลีกสองอาจจะมีการล็อกผลการแข่งขันถึงหกคู่ด้วยกัน
โดยการพูดถึงเรื่องนี้นะคะก็ถือเป็นการเตือนสติ
ผู้ที่ทำทุจริตกับวงการฟุตบอลไทยให้กลับตัวกลับใจซะ
เนื่องจากว่าการกระทำที่ว่ามาถือเป็นมะเร็งร้าย
ที่จะทำลายวงการฟุตบอลไทยให้แย่ลงค่ะ
ซึ่งบิ๊กออสก็ยืนยันนะคะว่าหากได้กลับเข้าไปบริหารงานเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ประกอบกับถ้าเกิดว่ามีหลักฐานที่ชัดเจนจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพื่อรักษาบรรยากาศที่ดีของวงการฟุตบอลไทยต่อไปค่ะมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยค่ะ ระวังทุกลีกนะครับเฝ้าระวังทุกลีก แต่สัญญาณที่ที่ที่ สปอร์ตเรดาร์แจ้งเรามา ที่ชัดเจนที่
ยืนยันถึงหกแมทคือในไทยลีกสอง
คือณวันนี้นี่ผมพูดเพื่อให้เขาสำเนียก และปรับตัว ว่าเขาคือมะเร็งร้ายของวงการฟุตบอล
แน่นอนนะครับถ้าผมมีพยานหลักฐาน หรือสามารถหาพยานหลักฐาน
จนกระทั่ง ทำให้ศาลท่านออกหมายจับได้
คงจะมีวันที่เราได้เห็นการจับกลุ่มเกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในไทยลีกสองนะครับส่วนไทยลีกหนึ่งหรือว่าโตโยต้าไทยลีกวันนี้มีลงเตะกันนะครับคู่แรก
ระยอง เอฟ ซี เจอกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับห้าโมงสี่สิบห้า หกโมงมีสองคู่ครับพีทีประจวบเจอกับสุโขทัยทรูแบงคอกเจอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าและคู่สองทุ่มนะครับราชบุรีมิตรผลทีมที่ชนะมาสามเกมติดจะเจอกับนคร